ให้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะโอ้โหอมหิตมากจริง

ใช่เพื่อนฆ่าเพื่อน
น้องเอเรียกว่าน้องเอคนนี้นะอายุสิบห้า
ยายหนูไปซื้อของทำรายงานกับเพื่อนนะ
แล้วเชื่อไหมหลังจากนั้นน้องไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย
สภาพน้องคือเป็นศพเพื่อนน้องสองคนสิบสามกับสิบห้า
กดหัวน้องเอ จมน้ำตายอะ แล้ววันที่น้องตายคือวันเกิดของน้องเอค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้มันมีความพีคในพีคอยู่นะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเด็กวัยสิบห้าวัยสิบสามฆ่าเพื่อนแล้วอะค่ะ
มีคนไปเจอศพนะว่าน้องเอน่ะลอยน้ำเสียชีวิตอยู่ในบึงบัวใหญ่ที่โคราช
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมาแล้วก็ตรงกับวันเกิดของน้องเอด้วย

ก่อนจะเกิดเหตุก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดน้องเอมาขอ
ยายขอตังค์หน่อยเดี๋ยวหนูจะไปซื้อของทำรายงานกับเพื่อนนะหลังจาก

ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคนมารับที่บ้าน

ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกนะ

ก็เลยบอกแม่ของน้องเอแม่น้องเออยู่ต่างจังหวัดไง

ดึกน้องเอโทรกลับมาหาแม่นะ

แล้วแม่ได้ยินเสียงน้องเอแม่

แล้วก็เงียบไปติดต่อน้องเอไม่ได้อีก
เลยคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่ลูกเรียกแม่เป็นเสียงสุดท้าย

ส่วนกล้องวงจรปิดค่ะจับภาพอะไรได้บ้าง

นี่ตรงนี้ถนนสายชัยภูมิเขมราชเห็นไหม

ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนออกมาจากบ้านเส้นทางนี้แหละ
เป็นเส้นทางที่จะไปที่บึงบัวใหญ่จุดที่เจอศพของน้องเอ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาตัวเพื่อนทั้งสองคน
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามารับน้องเอไปสอบปากคำ
อายุสิบสามกับสิบห้าคุณผู้ชม
สอบไปเรื่อยสอบไปเรื่อย
จนน้องทั้งสองคนสารภาพกับเจ้าหน้าที่หนูฆ่าเอเองค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเอออกมาจากบ้าน
แล้วก็มาที่สระตรงนี้บึงบัวใหญ่นั่นแหละ
แล้วเอทะเลาะกับหนู

ก็เอไปสนิทกับเพื่อนเพื่อนผู้ชาย
ซึ่งเพื่อนผู้ชายคนนั้นก็เป็นแฟนของหนู

เลยไปกดน้ำกดหัวน้องเอ
น้องเอขาดอากาศหายใจตาย
แล้วสองคนนะเด็กสิบสามกับสิบห้าที่ฆ่าน้องเอ

ทีนี้ตำรวจต้องประสานสหวิชาชีพค่ะ
มาสอบปากคำเด็กวัยสิบสามกับสิบห้าด้วย
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ตอนนี้ กำลังเอาตัวทั้งเด็กสิบสามเด็กสิบห้ามาทำแผนอยู่นะคะตอนนี้ครับ ครับ

เพื่อนฆ่าเพื่อนแล้วเกิดกับอายุแบบสิบสามสิบห้าแบบนี้